ค่ะมาริโอกับจันจินานทีจะโชว์โมเมนต์หวานๆนะคะ
นี่คุณรูปนี้จันจิโพสต์รูปมาริโอเข้าไปเม้นว่า

หรือว่าโอ้จะเปลี่ยนมาเป็นสายหวานแล้วจ๊ะ

เขาก็ตกใจครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้พิมพ์อะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นไอจีปลอมคอมเมนต์ อ๋อใช่

รูปนั้นคือมันสวยจริงใช่ไหมคะ ใช่ครับ

เม้นใครด้วยส่วนใหญ่กดไลค์อะไรอย่างนี้
ใช่ หลังจากนี้เม้นต์อีกไหมคะ?

คือถ้าสวยมากกระชากใจก็ต้องเม้นหน่อย
ก็เรื่องหัวใจผ่านไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าแฟนไม่เคยเม้นต์เลยใช่ไหมถึงได้คิดอยู่ว่า
ส่วนงานเดินแบบล่าสุดโอ้โหคุณดูสิมาเท่หล่อขนาดนี้นะคะ
เจ้าตัวเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็ยังได้กระทบไหล่โมเดลดังทั่วโลกเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับเพราะว่า คราวนี้ไปก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ครับก็เดินเดินจริงเลยค่อนข้างเร็วครับ
กระทบไหล่คนดังมาแล้วมากมายเลยนะคะ